ส่วนงานบวชนะครับก็อนุโมทนาบุญไปด้วย
เจชนะทิพย์ก็เข้าวิธีปลงผมแล้วก็
จะทำพิธีอุสมบทนะครับวันพรุ่งนี้
ซึ่งก็มีคนในวงการฟุตบอลไปร่วมงานกันอย่างมากมายนะครับ

โมงเช้าแล้วก็มีพิธีการเตรียมอุปสมบทไว้แล้วก็ในช่วงเย็นนะครับวันนี้จะมีพิธีอาบน้ำนาค บรรยากาศการปลงผมนาคนะครับนอกจากครอบครัวแล้วก็มี เพื่อนนักเตะและก็คนในวงการฟุตบอลนะครับก็จะเป็นครับ
บิ๊กแป๊ะนะครับคุณธีรชัยวุฒิธรรมนะครับอดีตรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ดรสมพิษพาโนมัยรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยศรีปทุม รวมถึงแฟนสาวนะขาดไม่ได้หมดแล้ว คุณเมพิชนาถสาขากรก็ไปร่วมงานนะครับหลายคนนี่ครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับถือว่า คือดังแล้วตอนนี้ ส่วนหนึ่งแล้วก็น้องเป็นเด็กดีดครับอืมครับครับ้วยเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะคืออ่า
นะครับชนะสโพซึ่งแปลว่าผู้แกล้วกล้าในหมู่ชน
และจะบวชที่วัดบางช้างเหนือเป็นเวลาเก้าวันด้วยกันซึ่งหลังจากนั้นนะครับ
ชนะทิพย์ก็จะกลับไปร่วมทีมในช่วงปรีซีซั่นกับสโมสรคันซาโดเลซัปโปโรในช่วงวันที่ เก้า
มกราคมปีหน้าเอาล่ะกลับไปเล่นที่เจลีกคนนี้เนี่ยไม่ได้ไปคนเดียว อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ
เจ้ามุยธีรสินแดงดาเนี่ยก็ไปร่วมทีมในศึกเจลีกด้วยเหมือนกันอยู่คนละทีมนะไปอยู่กับซานเฟรเช่ฮิโรชิมานะครับ

แต่ถ้าเกิดคนไทยไปส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โหดีกรีทีมชาติอยู่เมืองทองเยอะไง
กลัวเมืองทองจะไม่เหลือใครเล่นเลยนะครับ